จังหวัดพระนครศรีอยุธยาคุณผู้ชม
ชาวบ้านเนี่ยเขาพากันไปกราบไหว้บูชากุมารเจ้าสัวเหงนะคะ
เพราะว่าเขาจะไปขอโชคลาภกันในช่วงที่ใกล้ออกรางวัลแบบนี้แหละค่ะ
ดูบรรยากาศนะคะนี่คือประชาชนกว่า หนึ่งพัน คนจากทั่วสารทิศเลย
เดินทางไปไหว้บูชากุมารเจ้าสัวเหง
เพื่อขอโชคขอลาบแล้วก็มีการสวดมนต์ปฏิบัติธรรมด้วยนะคะ
อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณอำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่แหละค่ะ
ซึ่งเป็นพื้นที่ติดกับจังหวัดปฐุมธานีโอ้คนเยอะมากเลย

ใกล้ประเทศค่ะทุกคนใส่เสื้อขาวด้วยนะคะเหมือนนุ่งขาวห่มขาวกันมา
โดยกุมารเจ้าสัวเหงเป็นรูปหล่อกุมารขนาดใหญ่
ใบหน้าของเขาเป็นสีทองค่ะส่วนลำตัวแขนขาสีดำ
มือขวาถือโอ่งทองมือซ้ายถือโอ่งเงิน
ซึ่งทุกคนที่เข้ามากราบไหว้เนี่ยนะคะก็อธิษฐานขอพรแล้วก็ขอโชคลาภ
เนื่องจากอะไรคุณก็ใกล้ถึงวันออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบนี้นี่แหละค่ะ
ด้านฤษีเนรธาตุพุทธคุณนะคะก็เล่าถึงความเป็นมาของกุมารเจ้าสัวเหงว่า
เกิดจากการนั่งกรรมฐานค่ะแล้วก็นิมิตเห็นกุมารเนี่ยมานั่งอยู่หน้าอาสม
พร้อมกับโอ่งสองใบต่อมามีประชาชนร่วมบริจาคทรัพย์มาสร้างกุมาร
และหลังจากนั้นนะคะก็เริ่มมีประชาชนมาบนบานขอโชคขอลาบ
แล้วก็มีบางส่วนที่สมหวังบ้างได้ตามสิ่งที่ขอบ้าง
ก็เลยเป็นที่ร่ำลือกันไปทั่วนะคะประชาชนก็เลยแห่กันเดินทางมากราบไหว้บูชากันมากมายขนาดนี้นะคะ
หนาหูหนาตาเยอะจริงคุณส่วนอีกที่หนึ่งก็เยอะเหมือนกัน
ไม่ต่างกันเลยคุณบริเวณเกาะคำชโนธบ้านนนเมืองอำเภอบ้านดุงอุดรธานีเองนะคะคุณผู้ชม
ดูสิประชาชนเนืองแน่นไปกราบไหว้ขอพร แล้วก็ขอโชคลาภจากปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมากันหนึ่งแน่นไม่น้อยกว่าวันละ สองหมื่น คนเลยนะคะ ครับ
โดยเฉพาะนักเสี่ยงโชคส่วนใหญ่ก็ใช้วิธีนี้แหละค่ะ
นำแป้งไปโรยเพื่อหาเลขเด็ดตามรากต้นมะเดือยักษ์อายุนับร้อยปี
หรือบางทีก็ตามลำต้นบ้างนะคะแล้วแต่
คือจริงเนี่ยนะเขาห้ามไว้แล้วนะเรื่องของการโรยแป้งนะครับที่อุดรธานีเนี่ยนะครับแต่ก็แหม่ห้ามยากเนาะ
ไม่งั้นเนี่ยต้นมะเดือยักษ์เกิดมันแพ้แป้งขึ้นมา

ไม้เขาอายุเป็นร้อยปีเนี่ยนะคะแต่ว่าก็เรื่องของตัวเลขก็เป็นวิจารณญาณของแต่ละบุคคลนะ
เอาละอีกที่หนึ่งเป็นเรื่องอัศจรรย์ใจนี่บ่อทรายที่นี่ครับ
ที่อำเภอถ้ำพันราจังหวัดนครศรีธรรมราช
มีผู้ขุดพบซากหัวเรือโบราณริมฝั่งแม่น้ำตาปี
หัวเรือโบราณนี้นะครับเขาบอกว่าทำมาจากไม้ตะเคียนทอง
ก็คาดว่าอายุเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยปีครับ
โผล่ออกมาจากใต้น้ำและใต้พื้นทรายริมตลิ่ง
ซึ่งนายกุณธนิตสวัสดิกูลเจ้าของท่าทรายแห่งนี้นะครับ
บอกว่าได้นำดอกไม้ทุบเทียนมาไหว้สักการะแม่ย่านาง
เพื่อขอคำมาก่อนและขอทำพิธีกู้ซากเรือขึ้นมา
พร้อมทั้งเชื่อว่าบรรดาผู้นิยมตัวเลขเนี่ยนะครับ
จะพากันแห่มาชมอย่างคึกคักในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้
ก็เป็นไปตามที่พูดแหละครับตอนนี้ก็น่าจะเยอะแล้วล่ะฮะ
ตอนนี้โอ้โหถือว่าเป็นเรื่องแปลกแบบนี้ไม่พลาดอยู่แล้ว
ใช่เรื่องแปลกเรื่องสถานที่ขอโชคขอลาบเนี่ย
ในช่วงใกล้กลางเดือนแล้วก็ปลายเดือนแบบนี้นะครับ
ประชาชนก็จะเดินทางไปกันเยอะมากเลย
ติดตามได้กับเราตลอดข่าวเช้านี้
มีบรรยากาศแบบนี้มาให้ดูอย่างแน่นอน